คุณหานี่มาครั้งนี้ตอบหนักให้กับรุ่นพี่นะครับ

คุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
มุมแดงขุนเข่าพลังม้าจูเนีย
สมัยเด็กนี่หาตัวจับยากเหลือเกินนะครับ
รายนี้เคยเป็นถึงแชมป์๑๑๕ปอนด์ของประเทศไทย

กลับมาภาคนี้ต้องดังกว่าเดิม

หวังฟัดวงในตามสไตล์ครับ
ไฟต์นี้ผมสดสดกว่าหนุ่มกว่า
อาจจะห้ายก
ผมอาจจะจับเข่าวงในอยู่ครับ

ว่าผมก็ซ้อมดีไฟล์นี้ซ้อมดีครับ
จับได้วงในเนี่ยจับได้เลยว่าเสร็จเรานะ

เราคิดว่านะก็นอกอย่างเดียวก็มาแลกกัน

แต่ว่าเราจับได้ก็เราคิดว่าเราสู้ในได้สบาย

ปีศาจรายนี้นี่ปาเก๋าเรียกพี่เลยนะครับ
ผ่านเสือสิงห์กระทิงแรดมาโชคโชนเลยครับ
หายไปปีกว่ากลับมาได้สองไฟล์
โอ้โหสดใสเหลือเกินชนะน็อกรวด
ขอสู้เพื่อลูกหวังที่จะสอนมวยรุ่นน้องครับ
การเตรียมตัวการฟิตซ้อมไฟล์นี้เนี่ย
โอ้โหมาซ้อมค่ายใหญ่เลยมาอยู่พีเค
เป็นไงบ้างพี่เต็มที่เต็มถังไหม
เต็มที่ครับซ้อมดีที่สุดครับ

ชนะเพชรเนี่ยแข้งซ้ายผ่านตลอด

ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ